ที่ได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดอินทาราม
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่หันเข้าสู่ร่มกาสาวพัฒน์นะคะ
สำหรับพระเอกหนุ่มชาคริสแย้มนาม

ที่วัดอินทารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เพื่อทดแทนบุญคุณบิดามารดาค่ะ

จะไม่สามารถเดินทางมาร่วมพิธีได้

แต่ก็ได้เห็นวินาทีที่ลูกชายปรงผม
จนถึงครองผ้าเหลืองผ่านทางวีดีโอคอลค่ะ
ขณะที่บรรยากาศก็เป็นไปอย่างชื่นมื้นค่ะ

อาทิบอยทะกลเกียรติวีรวรรณ หน่องอรุโนชา
เพื่อนนักแสดงไปร่วมปลงผมนาค

ซึ่งก็รวมถึงภรรยาสาวสวยวุ้นเส้นวิริธิภาด้วยนะคะ

ตกแต่งเป็นรูปธรรมจักรสวยงามด้วย

พระชาคริสได้รับฉายาทางธรรมว่า

แปลว่าผู้มีปัญญาเลิศ

ซึ่งหลังจากจำวัดที่วัดอินทาราม

ก็จะไปปฏิบัติธรรมที่จังหวัดภูเก็ต
ตามด้วยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ